นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนใหม่เข้าทำงานวันแรกนะครับ
โดยวางเป้าหมายที่จะดึงทวนาเมนต์กีฬาระดับโลกมาจัดในไทยครับ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมคณะผู้บริหารข้าราชการและพนักงานทุกหน่วยงานในสังกัด
ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเข้าทำงานวันแรก
โดยในส่วนงานด้านกีฬานะครับนายพิพัฒน์กล่าวว่า
พัฒนากีฬาตั้งแต่ระดับเยาวชนจนก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาอาชีพ

จะพยายามดึงทวนาเมนต์ระดับโลกมาจัดในไทยให้มากขึ้น
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเคยบอกว่าอยากให้จัดการวิ่งเทรลระดับโลก
การวิ่งเทรลนะครับก็คือการวิ่งแบบผจญภัยบนพื้นที่ธรรมชาติ
ที่เช่นนะครับป่าภูเขารวมทั้งทุ่งย่าตามภูมิประเทศของสถานที่จัด

ส่วนตัวคิดว่าประเทศไทยมีชาวต่างชาติอยากมาเที่ยวเยอะอยู่แล้ว
ก็น่าจะดึงทวนาเมนต์กีฬาใหญ่เข้ามาจัดในไทย
เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศอีกทาง
สภากีฬานักเรียนแห่งอาเซียนจัดประชุมสภาโดยมี สิบ ชาติสมาชิกเข้าร่วม
ซึ่งประเทศไทยส่งดรปัญญาหาลำยวงรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ในฐานะตัวแทนรัฐบาลไทย และดรวินิจจันทร์มนตรีผู้อำนวยการสำนักกีฬากรมพละศึกษา
หลังประชุมนะครับดรปัญญาเผยว่าเป็นครั้งแรกที่ชาติอาเซียนเข้าร่วม สิบ ชาติ
เพียงแค่ตีมอลเลสเตย์ที่ยังไม่ได้เข้า อาเซียนใหญ่นะครับ
โดยทุกชาติชื่นชมการเป็นเจ้าภาพของอินโดนีเซียที่เตรียมความพร้อมได้สมบูรณ์แบบ
สำหรับเป้าหมายของไทยน่าจะเน้นไปที่กีฬาสากลกรีธานะครับว่ายน้ำแบดมินตันบาสเกตบอลรวมถึงวอลเลย์บอล
มั่นใจว่านักกีฬาไทยจะทำผลงานได้ดีเป็นอันดับหนึ่งหรือสองบนตารางเหรียญนะครับเมื่อวัดจากกีฬาสากล
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนายกสมคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย
ส่งทัพนักกีฬาทีมชาติไทยไปแข่งขันรายการยุวชนและเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่จอแดน
นำโดยพันธภาหาสุจินแชมป์โลกรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิง
จุลานันขันติกุลานนท์รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง
และรำนรงเสวกวิหารีนะครับรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชาย
ซึ่งเป็นชุดใหญ่ที่อยากให้ไปล่าเหรียญรางวัลและเก็บคะแนนสะสมโลก
เพื่อลุ้นโคต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ทางนี้สมาคมนะครับให้พาณิพักษ์วงพัฒนกิจแชมป์โลก
และเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง
ได้พักรักษาอาการบาดเจ็บแต่ยังตั้งเป้าคว้าสองเหรียญทอง
ชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันสิบเก้า ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม
ทีมชาติไทยกำลังแข่งขันกับฮ่องกงนะครับ
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ